ติดตามกันต่อนะฮะมาติดตามเรื่องของหวยกันหน่อยนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียกประชุมชุดขี้คายคดีนะฮะ
เพื่อวางกรอบในการทำคดีเรื่องของหวยทั้งหมดในทุกพื้นที่
โดยเฉพาะคดีที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรี
วันนี้ก็มีการเรียกคนที่ชื่อว่าในแผน
ในแผนเป็นคนอ้างว่าเห็นว่าหมวดจรูนก้มไปเก็บลอตเตอรี่

แต่ว่าต้องถูกดำเนินคดีร่วมกับครูปีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินด้วยนะครับ
ผลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ
บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่า
ว่าจะมีแนวทางในการดำเนินคดีต่อจากนี้อย่างไร
โดยคณะทำงานจะประชุมเพื่อสรุปการออกหมายเรียก
นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือว่าในแผน

เป็นผู้เห็นร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลก้มเก็บลอตเตอรี่ในตลาดเรสซิตี้
ซึ่งเป็นการออกหมายเรียกเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาฐาน
ร่วมกันกระทำผิดกับนายปรีชาไคร่ครวน
แล้วก็นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
เนื่องจากว่าการกระทำดังกล่าวนั้นไม่คำนึงถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น
ในแผนจะเปลี่ยนคำให้การในภายหลังแต่ก็เป็นเรื่องที่จำนวนตัวหลักฐานนะครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมออกหมายเรียกนายปรีชากับทางด้านของ

แจ้งข้อหาฐานสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
ส่วนกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมไม่ขอสารออกหมายจับ
พลตำรวจตรีสุทธิพงศ์พิกุลผู้บังคับการเป็นอดีตแล้วนะครับ
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีนั้นเนี่ย
ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนทำงานไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
และขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ออกมาแสดงความคิดเห็นและระบุว่า

จึงสามารถออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีได้
พร้อมยืนยันได้ว่าคณะพนักงานสอบสวนมีข้อมูลและรายละเอียดทุกอย่าง
แต่ก็ยังไม่สามารถจะเปิดเผยได้

ทางด้านของนางปนัญชยาสุขมูลหรือว่าเจ๊เกียว
แล้วก็นางสาวพัชริดาพรมตายหรือเจ๊พัด
เดินทางไปที่กองบังคับการปราบราม
โดยยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ก็บอกสั้นๆนะครับว่ายังไม่มีหมายเรียกขณะที่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเป็นการนัดมาให้ปากคำเพิ่มเติมเท่านั้น ส่วนคดีหวยในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีหรือว่าหวยคำชะโนดนั้น
ก็จะมีพฤติการคล้ายกันหรือไม่เนี่ย
จะต้องรอดูพยาหลักฐานทั้งหมดนะครับในที่ประชุมซะก่อน
แต่ทุกคดีก็เริ่มต้นจากผู้ขายและผู้ซื้อ
ซึ่งตำรวจจะไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามความเชื่อ

แต่จะดูจากพยานหลักฐานแล้วก็ทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
ซึ่งก็ไม่สามารถชี้ว่าใครนั้นถูกผิดได้
และยืนยันจะดำเนินการทุกคดีให้แล้วเสร็จในสองสัปดาห์นี้ครับ